เที่ยวกันต่อเนื่องมีสถานที่ท่องเที่ยวดีเดี๋ยวจะพาไป
พาคุณผู้ชมไปแต่ไม่พาสองคนไปแล้ว
สองคนเนี่ยคุณใบตองคุณชิสานั่งรออยู่นี่แหละ
ทำไมอะคะ งานนี้เดี๋ยวผมไปเองบอกเลยต้องผมเท่านั้น
ทำไมน่ะเหรอผมว่าไปดูภาพกันดีกว่าครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ
หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถูห้องใจมีให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
โอ้โห แม่ บอกเลยนะตอนถ่ายกล้องน่ะไม่โฟกัส
เพราะความชัดมันอยู่ที่เธอหมดแล้ว มีหน้ามีหน้าถึงไม่อยากให้พวกเราไปด้วย
อะไร อะไร กล้องไม่โฟกัสแต่ตาคุณชนะโฟกัสตลอดเลยค่ะ
ดูสิแหมดูสิโฟกัสให้มันถูกจุดนะคุณชนะ
รู้แล้วแหละว่าทำไมไม่พาเราสองคนไปด้วย ก็ดูสิครับโอ้โห สวยนะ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
ของเชียงใหม่นักท่องเที่ยวเขารู้กันดีแล้วนี่ ถ้าไปที่นี่แล้วจะไม่ถ่ายรูปกับ ดอกไม้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เจ้า
ถูกต้องค่ะโอ้โหดอกไม้งามย่อมคู่กับสาวสวย
เพราะฉะนั้นดิฉันต้องไปอยู่ตรงนี้แน่นอน คุณอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วไม่ต้องไปหรอก
แต่ผมพาไปดูนะครับอ่านี่เขาไปถ่ายลงถ่ายรูปกันสวยงาม
มันเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนถ้าไปเป็นคู่ก็คือ
เหล่าบรรดาคู่บ่าวสาวที่เตรียมจะแต่งงานกัน
เอาหมุนติ้ว อันนี้สามีเขาเป็นคนถ่ายนะคะ
งั้นไปดูเลยนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ไหนนะฮะตรงนี้อยู่ที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เป็นของเจ๊เอียง เจ๊เอียงอยากไปจังเลย เจ๊เอียงบอกว่าที่เห็นดอกมาการเร็ตสามสีเนี่ยนะครับ
มีสีอะไรบ้างม่วงชมพูและสีขาว มันช่างเป็นดอกที่สีสวยงามซะจริงๆ
เจ๊เอี่ยงบอกว่าตอนนี้นะเตรียมเพิ่มแล้วเพราะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนักศึกษาที่กำลังจะจบ
เขาก็มาถ่ายรูปที่นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะจ๊ะเอ้า
แล้วจะเพิ่มยังไงก็จะเพิ่มพื้นที่อีกประมาณสักสองไร่ครึ่ง
โอ้เยอะมาก โอ้โหงั้นก็แถวนี้ก็จะเป็นสีม่วง ขาวอมชมพู เป็น แบบว่าทุ่งมะกะเร็ด
ใช่แล้วล่ะครับเอ้าอยากไปผมย้ำให้อีกทีแล้วกันว่าอยู่แถวไหนของเชียงใหม่นะครับ
ที่บ้านดอนตันหมู่ห้าตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปที่นี่คุณก็ได้ไปถ่ายรูปและแถมยังได้ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่
เพราะว่าเขาคิดค่าเข้าชมเนี่ยนะ
เฮ้ย ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
บาทก็คือค่าช่วยเกษตรกรนั่นแหละคุณค่าบำรุงสถานที่
ห้าสิบบาทได้เจอสวยอย่างนี้ผมจ่ายเป็นร้อย
จ่ายเผื่อดิฉันด้วยนะคะ จ่ายเผื่อดิฉัน อะไรนะ
จ่ายเผื่อคุณด้วยเหรอ วันผมจ่ายให้คุณแต่คุณไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้แหละน้อง ใบตอง ค่ะ เอา ไว้
เดี๋ยวผมไปเอง อะไรนะ มันเสียตังค์ทิ้ง
ถ้าคุณจ่ายแล้วก็ต้องไปไป ไม่เอาอยู่นี่แหละไปเดี๋ยวไปกินดอกไม้เขาหมด
ไม่กินหรอกเลิกแล้วเขาฉีดยาหรือเปล่า
คนนะไม่ใช่หนอน ไม่ฉีดเขาไม่ฉีดยาไม่ใส่แล้วยาไม่ใส่แล้ว
แต่ยังไงก็น่าไป จะไปคนเดียวจะไปกับคนรักครอบครัวเพื่อนฝูงได้หมดเลยใช่
เพราะว่าบรรยากาศดีแบบนี้เนี่ยจัดรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ